ส่วนการแข่งขันฟุตซอลไทยลีกนะครับ
ฟุตซอลไทยลีก สองพันยี่สิบ เกมที่ สี่ ของฤดูกาลนะครับ
คู่นี้เป็นคู่แรกของวันนะครับแข่งขันในเวลา สิบสองนาฬิกาครับ

ครึ่งแรกครับเป็นเกษมบัณฑิตที่ออกนำก่อน สี่ต่อศูนย์ นะครับ

วัชรินนมัสการครับนาทีที่ สิบแป
แต่ละลูกก็ถือว่าค่อนข้างสวยนะครับลูกยิงของเกษมบัณฑิตครับ

เกษมบัณฑิตออกนำสี่ต่อศูนย์ครับ
จากนั้นครึ่งหลังครับเกษมบัณฑิตมาได้อีกสองประตูครับ
จากกฤตพลโปรสยบุตรนาทีที่
และธงชัยรื่นวุฒิครับนาทีที่
ได้หนึ่งประตูจากภูดิตโตสงเคราะห์ครับนาทีที่ ยี่สิบเก้า
ทำให้เกษมบัณฑิตครับคว้าชัยนัดแรกของฤดูกาลครับ

ส่วนอีกหนึ่งคู่นะครับตอนนี้ใกล้จบแล้วครับ
ก็ได้ตีราคาของสุพนัทเหมือนตาครับ
ศูนย์หน้าทีมชาติไทยวัย สิบแปด ปีจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับ
หรือประมาณ สิบหกจุดเจ็ด ล้านบาท
เขามีการเอาไปเทียบกับซูเปอร์สตาร์เวียดนามอย่างเหงียนกวางห่ายครับ
กองหน้าที่ถือว่าเป็นกองหน้าสุดฮอตของเวียดนามอีกคนหนึ่งนะครับ
เขาบอกว่าสุพนัทเนี่ยค่าตัวสูงกว่าเหงียนกวางไฮถึงสองเท่านะครับ
เหงียนกวางไฮเนี่ยค่าตัวในมูลค่าตลาดอยู่ที่ เก้าจุดหนึ่งหก ล้านบาทเท่านั้น
ซึ่งเมื่อเทียบกับสุพนัทก็คือประมาณ สิบหกจุดเจ็ด ล้านบาท
ถือว่าสุพนัทสูงกว่า สอง เท่าเลยทีเดียวนะครับ